ยบึงละหานงามแท้นอ
สวัสดิ์ค่ะพี่น้องประชาชนคนไทย
ต้อนรับเข้าสู่บึงละหารชัยภูมิบึงบัวที่สวยงามกับท้องฟ้าที่สดใส
วันนี้ชิสามารายงานสภาพอากาศกันแล้วนะคะ
วิวสวยแบบนี้อยากจะเชิญชวนให้มาเที่ยวกันในช่วงสุดสัปดาห์
เพราะสภาพอากาศเนี่ยนะคะถือว่าฟ้าแจ่มใสแม้จะร้อนหน่อยก็ตาม
ถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการท่องเที่ยวดีเลยทีเดียวนะคะ
แต่ถ้าจะไปเที่ยวต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยค่ะ
ตอนนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาให้ข้อมูลว่าสภาพอากาศบริเวณประเทศไทยตอนบนเนี่ยค่อนข้างร้อนนะคะ
ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพและการเดินทางด้วยค่ะ
โดยรวมของประเทศไทยเนี่ยอุณหภูมิสูงเลยนะคะ
เฉลี่ยประมาณ สามสิบแปดถึงสี่สิบ องศาค่ะ
ส่วนปัจจัยที่ทำให้อากาศร้อนแบบนี้เนื่องจากว่ามีห่อมร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะคะ

ส่วนตอนล่างของประเทศไทยมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่หอบความชื้นพัดขึ้นมา
ทำให้เรารู้สึกเหนอะหนักแล้วก็ร้อนแสบผิวไปด้วยเหมือนกันนะคะ
ขณะที่ภาคใต้ช่วงนี้คลื่นลมสงบ
แล้วก็มีฝนตกเล็กน้อยบางพื้นที่นะคะ
โดยรวมสภาพอากาศช่วงนี้แดดร้อนเป็นหลักเลยค่ะ
ดังนั้นใครจะออกไปท่องเที่ยวหรือจะทำการเกษตร

สำหรับภาคเหนือและภาคอีสานนะคะ
กลางวันอากาศร้อนถึงร้อนจัดอุณหภูมิสูงสุด

แต่ว่าเราจะรู้สึกร้อนได้มากถึงสี่สิบหกองศาเลยทีเดียวนะคะ
เพราะว่าร่างกายของมนุษย์นั้นมีน้ำเป็นส่วนประกอบเป็นส่วนใหญ่
ดังนั้นถ้าหากร้อนมากต้องดื่มน้ำเพื่อบรรเทาความร้อนด้วย

อึมครึมดูขมุกขมัวไม่สดใส
และมีโอกาสเกิดฝนประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่
แห่งจะมีลมกระโชกแรงโดยมากทางตอนล่างของภาคนั่นเองค่ะ
ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกอากาศร้อนถึงร้อนจัดอุณหภูมิสูงสุดโดยเฉลี่ย สี่สิบเอ็ด องศา
หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งให้จิบน้ำบ่อยค่ะ
โอกาสเกิดฝนเล็กน้อยนะคะร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่
มีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากทางตอนล่างของภาค
ทะเลภาคตะวันออกคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรค่ะ
ส่วนภาคใต้นะคะอากาศร้อนปนฝน
ฝนตกร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่ทะเลคลื่นสูงหนึ่งเมตร
อากาศถือว่าเหมาะสำหรับการท่องเที่ยวและอาบแดดสุดเลยค่ะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกลางวันอากาศร้อนอุณหภูมิสูงเกือบสี่สิบองศา
มีฝนได้บางพื้นที่ร้อยละสิบถึงยี่สิบนะคะ

รวมไปถึงอย่าลืมจิบน้ำบ่อยพกร่มกันแดดเอาไว้ด้วย
แต่ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวชมทะเลบัวแดงที่บึงละหารชายภูมินี้
แนะนำว่ารีบมาแล้วมาช่วงเช้านะคะ
เพราะถ้าหลังเที่ยงไปแล้วอุ้ยละลายแน่นอนค่ะ
ไหนมาถึงนี่แล้วดิฉันจะเป็นการฟ้อนรำ
ต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วก็ลากันตรงนี้นะคะสวัสดีค่ะ